คุณผู้ชมมาปิดท้ายเบรกนี้ด้วยเรื่องของการเมืองครับ
เราผ่านพ้นเว้นการตั้งฉายาให้กับรัฐบาลมาหกปี
เพราะช่วงของปีที่ผ่านมาบ้านเมืองเราไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่

ตอนนี้น่าจะสงบแล้วก็มีการตั้งฉายาให้กับบุคคลในรัฐบาล
มาดูกันหน่อยว่าเขาจะเหน็บแนมเจ็บแสบแค่ไหนนะฮะ
ไปดูฉายารัฐบาลในปีนี้คือนี่รัฐเชียงกง
คือต้องการสะท้อนให้เห็นภาพให้เห็นนะคะว่ารัฐบาลเนี่ย
ลักษณะคล้ายกับแหล่งการค้าอะไหล่มือสอง
ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองหน้าเก่า
ผสมกันก็กลายเป็นรัฐเชียงกงแม้ใช้ประโยชน์ได้แต่ขาดความน่าเชื่อถือ
โอ้โหอันนี้สื่อธรรมเนียบสื่อการเมืองเขาเขาตั้งฉายากันขึ้นมานะ
เป็นสื่อมวลชนของธรรมเนียบรัฐบาล นี่คุณแต่ดิฉันอยากรู้
นายก อ่ามีสิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ฉายาคืออีเหนาเมาหมัดเปรียบเทียบสุภาษิตไทยได้ว่า
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เพราะว่านายกรัฐมนตรี ค่ะ
มักจะตำหนิหรือแสดงความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
แต่สุดท้ายกลับมาทำเองนะฮะเช่นทำนโยบายประชานิยม
หรือประกาศตัวไม่อยากเล่นการเมืองแต่สุดท้ายก็ลงเล่นการเมืองอยู่ดีนะครับ
อันนี้ก็เลยได้รับฉายาอีเหนาเมาหมัดไป ครับ
เอามาดูพี่ใหญ่หน่อยไหมพี่ใหญ่ก็คือพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ อ่า
ดูฉายาสิ พี่ใหญ่สายเอ็นค่ะ คือนอกจากต้องดูแลน้องรักแล้วเนี่ยนะ ป้อมว่ายังไง
คือเอ็นทุกอย่างทั้งเอ็นดูและ entertain
คือข่าวในช่วงรอบปีที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องของการรับงานเอ็นเยอะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นพี่ใหญ่สายเอ็นอืมนะฮะเอาอีกหนึ่งคนไปดูฝากฝั่งของ
รองนายกกันหน่อยนะฮะนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ได้ฉายาชายน้อยประชารัฐ
นี่ก็แน่นอนครับนโยบายโดยตรงก็สายเศรษฐกิจนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของนายวิศนุเครืองามฉายาศรีถนนชัยรถช่อง
นายจุลินลักษณะวิสิทธิฉายารัฐอิสระ
แล้วก็เสียหนูครับนายอนุทินชาญวิรากูลฉายาสารหนูนะครับ
ดูต่อกันเลยค่ะ ยังมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ฉายาก็คือเทามนัสก็เรื่องต่างๆ เรื่องราวต่างๆเออแล้วก็ส่วนนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์
ฉายามาดามแบนเกอร์อันนี้เรื่องเกี่ยวกับพวกสามสารอันตรายที่ต้องแบนเนี่ยนะคะ
แล้วก็นายศักดิ์สยามชิดชอบฉายาโอแซ่รื้อรื้อนะคุณผู้ชม
แล้วก็นายวราวุฒิศิลปะอาชาคือฉายาสับปะเหลอออนท็อป
ใครอยากดูเรื่องของความหมายก็ไปตามเอาในสื่อของธรรมเนียบเนอะ
เขาก็จะมีความหมายว่าที่มาที่ไปของการตั้งฉายานั้นเป็นอย่างไร
ส่วนวาถะแห่งปีก็คืออย่าเพิ่งเบื่อผมก็แล้วกัน
ยังไงผมก็อยู่อีกนานพอสมควรนะแน่นอนเป็นคำพูดของพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับนะที่ไปพูดกล่าวระหว่างการให้โอวาท
กับเจ้าหน้าที่แล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยที่เดินทางไปร่วมกัน
ขันซีเกมครั้งที่สามสิบที่ทำเนียบรัฐบาลท่านก็พูดเอาไว้แบบนี้
นะฮะอันนี้ก็เป็นสื่อเป็นตั้งขึ้นมาเป็นฉายาของรัฐบาลชุดนี้นะครับ